ได้ไปรับรางวัลผู้สื่อข่าวดีเด่นนะครับ
เป็นรางวัลผู้สื่อข่าวผู้ผลิตรังสรรค์ข่าวดีเด่นประจำปี สองพันห้า
จากมูลนิธิต้นบุญวิสาขาและหนังสือพิมพ์
ก็มีคุณปาคุปตนันพิสิทธิ์มหันแล้วก็คุณน้ำแข็งนะฮะคุณอริยาเฟื่องประดิษฐ์กุล
ก็เป็นสองผู้ประกาศข่าวของไทยรัฐทีวี
ไปรับรางวัลผู้สื่อข่าวผู้รังสรรค์ข่าวดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อย
จัดขึ้นในวันนักข่าวหรือว่าวันสื่อมวลชนแห่งชาติ
เป็นประธานในพิธีแล้วก็เป็นผู้มอบรางวัลให้ด้วย
ทั้งคู่ก็บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้รับการคัดเลือกให้รับรางวัลดังกล่าวเพราะถือว่า
อีกหนึ่งความสำเร็จของวิชาชีพแล้วก็จะพัฒนาพร้อมทำหน้าที่สื่อมวลชนที่ดียิ่งขึ้น
เพื่อนำเสนอข่าวให้กับคุณผู้ชมได้อย่างถูกต้องแม่นยำและรอบด้าน
ภายใต้จัญญาบันของสื่อที่วางเอาไว้นะครับ ขอบคุณนะคะ
คณะกรรมการทุกท่านที่มอบรางวัลนี้ให้กับเราทั้งสองคน
เราก็จะมุ่งมั่นทำหน้าที่สื่อสารมวลชนเป็นนักข่าวที่ดี
นำเสนอข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันตลอดไปค่ะ
รางวัลนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นชื่อของเราสองคน
แต่แน่นอนนะครับกว่าจะมีวันนี้ได้เราก็ผ่านการหล่อหลอมมา
จากองค์กรที่ถือว่าเป็นรากเง่าของการสื่อสารมวลชนของประเทศไทยไทยรัฐนะครับ
ซึ่งวันนี้มีไทยรัฐทีวีมีพื้นที่ให้เราได้นำเสนอผลงานดี
นำเสนอความร่วมแรงร่วมใจนะครับการผลิตข่าวสร้างสรรค์ข่าวมา
ให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมอย่างต่อเนื่องจนถึงวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ให้กับบุคคลที่มีผลงานดีเด่นมากมายหลายสาขานะครับ
ดารานักแสดงผู้สื่อข่าวนักสื่อสารมวลชน
ผู้นำองค์กรแล้วก็ผู้นำศาสนาด้วย

แล้วก็ยกย่องการทำหน้าที่ภายใต้จริยธรรม
แล้วก็คุณธรรมในวิชาชีพนั้นนะครับ